เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนักศึกษานะ
เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปโรงเรียน

ทำไมมีคนลอยคออยู่ในคลองแบบนี้

เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูตอนที่ตำรวจมาถึงค่ะ
อา

แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วแกโป๊ใช่ไหมเนี่ย

อยู่ตรงริมถนนแบบนี้ตำรวจพยายามถาม

ก้มกราบก้มเหมือนกราบใช่นี่แหละค่ะตำรวจสายตรวจภูทรอินบุรีเนี่ย
คุยถามผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขาป่วยจิตเวทนะคุณ
คือตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยนะช่วยเหลือเห็นเขาตอนแรกอะอุ้ย
อยู่ตรงผักตบชาวาอยู่ในคลองชลประธานนะคะ
ติดกับถนนสายสิงห์บุรีชัยนาธนะเจ้าหน้าที่ก็เรียกมา
ขึ้นฟังขึ้นฟังโอ้ยพอขึ้นมาก็โป๊เปลือยไปหมดเลยนะ
ตามเนื้อตามตัวมีรอยสักเต็มไปหมดค่ะแล้วดูที่แขนขวามีรอย
รอยของมีคมบาดก็เลยคิดว่าอาจจะโดนพวกแบบหนามอะไรเกี่ยวบาดมา
พูดจาไม่รู้เรื่องหรอกเจ้าหน้าที่น่ะปฐมพยาบาล
แล้วก็เอาเสื้อเอาผ้ามาให้ห่มมาให้ใส่ก่อน
เพราะคุยกับเขาเขาก็ ฟังไม่รู้เรื่องจริงค่ะ
ทีนี้เท่าที่ถามแล้วจับใจความได้นะ
คนนี้เขาชื่อสอนเพชรบ้านอยู่ที่ชัยนาธ
ระยะทางห่างจากสิงห์บุรีสามสิบกว่าโล
ตำรวจก็เลยต้องเอาไปที่สพอินบุรีก่อน
แล้วก็พยายามโทรหาญาติของนายสอนเพชร
ตัวน้องนักศึกษาที่เขามาเจอแล้วก็มาบอกตำรวจเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นพวกผมนะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเรียน
แล้วเห็นผู้ชายคนนี้ลอยคออยู่ตรงแบบ
ผักตบชาวาตรงกองผักตบชาวากลางน้ำ
กลัวสิว่าจะเกิดอันตรายก็เลยรีบบอกตำรวจนะคะ